ราวของความเชื่อความศรัทธากันบ้างนะคะ
เหล่าประชาชนเขาร่วมกันถวาย
องค์กวนอิ่มไต่ซือนะคะผ่านร่างทรง
เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาบรรยากาศเป็นยังไงไปดูค่ะ
เล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมว่าพิธีกรรมที่เห็นอยู่นี้นะคะ
คือพิธีกรรมแซยิตของอาม่าต้าเหนียว
ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
แล้วในพิธีกรรมเขาจะมีการเชิญร่างทรงมาเข้าร่วมพิธีกรรมด้วย

เขาบอกว่าให้งานเนี่ยมีความเป็นสิริมงคลต่าง
แล้วร่างทรงได้ทำการประทับร่างค่ะ
โดยอันเชิญองค์กวนอิ่มไตซือ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือไต่ซือเอี๊ยะนั่นเองนะคะ
ให้มาประทับร่างทรงเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากร่างทรงเชิญแม่กวนอิมมาประทับร่างแล้ว
แม่กวนอิมก็ได้มาให้ความเป็นสิริมงคล
ระลึกถึงเหล่าบรรพบุรุษให้มา
ร่วมเป็นสักขีพยานในการทำพิธีครั้งนี้
ซึ่งพิธีกรรมนี้เขาจัดขึ้นเพื่อ
รำลึกแล้วก็นึกถึงคุณงามความดีของเหล่าบรรพบุรุษด้วย
เพื่อให้เหล่าถวยเทพมารับรู้มารับฟังมาอำนวยอวยชัย
บันดาลพรให้เหล่าบรรพบุรุษ
รวมไปถึงคนที่มาร่วมในพิธีกรรมในงานงานนี้นั่นเอง
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อแล้วก็แรงศรัทธา
ของแต่ละท้องถิ่นแต่ละความเชื่อแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัว

ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคุณผู้ชม
เจ็ดหกหนึ่งอุ้ยเกือบพูดชื่อเขาผิด
ชื่อผิดก็อาจจะชีวิตเปลี่ยนนะ